ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะสักประมาณหกโมงครึ่งค่ะ
ทางตำรวจสพเมืองเพชรบุรีได้รับแจ้งว่ามีรถไฟ
ชนรถกระบะนะคะจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ

เหตุการณ์เกิดขึ้นจุดตัดข้ามทางรถไฟนามอนอำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
มีแพทย์ไปด้วยมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรไปด้วยนะคะ
พบผู้เสียชีวิตชื่อว่านายมานะทัดแก้วหรือทนายเออายุสี่สิบสามปี
เป็นรองประธานสภาทนายความจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
และนางสาววาสนาเหมาะดีอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นสามีภรรยากันนะคะ
เสียชีวิตติดอยู่ในรถค่ะเพราะว่าถูกแรงกระแทกจากการที่ถูกรถไฟชนน่ะนะคะ
แล้วก็ไปตกอยู่ที่บริเวณไหลทางด้านล่างฝั่งหมู่บ้านนามอน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าสิบเมตรตรงนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดตัวรถเนี่ยนะคะสี่สิบนาที
ถึงจะสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายออกมาได้เนี่ยค่ะ
คือถูกชนแล้วก็กระแทกตกลงไปแบบนี้
เจ้าของร้านขายเต้าหู้ทอดนายนิกูลเรไรอายุสี่สิบปีอยู่ใกล้ๆตรงนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าอะนะคะ
เขาก็อยู่ที่ร้านรถไฟก็วิ่งมา
จากเส้นทางสายใต้มุ่งหน้าสถานีรถไฟเพชรบุรี
เป็นรถไฟเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสี่วิ่งยะลากรุงเทพนะคะ
ตอนนั้นรถกระบะก็วิ่งมาจากหมู่บ้านนามอน
เพื่อจะข้ามทางรถไฟไปอำเภอเมืองเพชรบุรี
นายนิกูลเนี่ยบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์เลยนะ
เขาวิ่งออกไปตะโกนแล้วนะคะ
วิ่งไปตะโกนวิ่งไปโบกมือห้ามให้รถกระบะหยุด
แล้วก็มองไม่เห็นที่เขาวิ่งไปเตือนนะคะ
ก็ขับขึ้นไปบนทางรถไฟ
เป็นจังหวะที่รถไฟวิ่งมาพอดีเลยชนกันแบบปะทะกันแรงเลยอะค่ะ
รถกระบะกระเด็นไปตกอยู่ที่ไหลทางด้านล่างในป่าย่าห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร
ผมเห็นรถกระบะแล้วผมก็บอกว่าอย่าข้ามมา
เพราะว่ารถไฟก็เปิดบูดมาแล้วใช่ไหม
แล้วทางตรงสนามเด็กเล่นทางพวกชาวบ้านทางนู้นเขาก็ตะโกน
แต่ทีนี้รถยนต์เขาไม่ได้ยินคือว่าเขาปิดกระจก
ทำให้รถทำให้รถยนต์โดนรถไฟชน

เพราะว่าเขาไม่ได้ยินเขาเปิดบูธมาเสียงดังเลย
จะไปรอดทางนู้นก็จะไปรอดทางนู้น
แต่วันนี้ถ้ายังไงไม่รู้เขาจะขึ้นทางนี้
ค่ะ ใช่ ไปรอดทางนู้นตลอด
เขาจะไปรอดทางนู้นตลอดแล้วผมเนี่ยมายืนมายืนโบกเนี่ย
อย่าเพิ่งข้ามมารถไฟมาอย่าเพิ่งข้ามมารถไฟมา
เขาก็ไม่เชื่อเขามาเกือบครึ่งคันแล้วอะ
เลยโดนเต็มคันเลยเลยลากไปทางนู้นเลย

จริงแล้วเนี่ยอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นนานมากแล้วนะคะตรงจุดนี้
เพราะว่าปกติจะมีเจ้าหน้าที่รถไฟมายืนบกให้สัญญาณ
แต่ระยะหลังไม่มีค่ะไม่มีเจ้าหน้าที่มา
ส่วนใหญ่เจ้าของรถต้องเปิดกระจก
ขณะที่ข้ามทางรถไฟเพราะว่าจะได้ยินเสียง
แล้วก็ดูซ้ายดูขวากันเองก่อน
ก่อนจะข้ามทางรถไฟตรงนี้ค่ะ
นายศักดิ์ศรีลาประสิทธิ์อายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตกำนันตำบลหนองสโหน่เ ป็น ผู้นำ ชุมชนท้อง ถิ่นเส้น ทางนี้ครับเป็นเส้นทางจาก
กว่า ยี่สิบสอง ปีเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า

เป็นเส้นทางที่ชาวตำบลหนองสโหน่และตำบลท่าแรง
ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ด้านในมีหมู่บ้านจัดสรร
แล้วก็มีคนเยอะค่ะมีคนอยู่เป็นพันคน

เขาจะใช้เส้นทางตรงนี้เป็นทางลัด
เข้าสู่ตลาดอำเภอเมืองเพชรบุรี
ที่ผ่านมาก็มีอุบัติเหตุบ่อยนะคะ

จะมีเจ้าหน้าที่รถไฟมาคอยโบกให้

แต่ที่คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าหลังไม่มีเจ้าหน้าที่อะ
เพราะว่าพอไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็เลยไม่มีเจ้าหน้าที่มาดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
เพราะก็ไม่ได้มีรถข้ามอยู่ตรงนี้บ่อยอะค่ะ
ตรงนี้ไม่มีไม้กั้นรถไฟ ไม่มีป้ายหยุดป้ายเตือนให้ระวังเนี่ยไม่มี
ที่ผ่านมาเคยยื่นเรื่องเสนอผ่านทางเทศบาลเมืองเพชรบุรีเจ้าของพื้นที่
ให้ไปเสนอต่อการทางรถไฟทำอุโมงได้ไหมตรงนี้
เป็นอุโมงรถยนต์ลอดด้านล่าง

ใช่แล้วพอจังหวะขึ้นเนินบางทีมุมองศาอะไรแบบนี้มันมองไม่เห็น
แล้วบางทีรถก็ต้องชะลอเพื่อจะ ขับ ข้ามตรงเหล็กของรางรถไฟ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของอุโมงตอนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ
มีต้นไม้เยอะด้วยตรงเนี้ยแล้วต้นไม้ใหญ่อะ
มันก็จะบดบังทัศนียภาพในการมองเห็นในการขับขี่อะค่ะ เนี่ยอืม
เชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
มันเป็นจุดที่สูงนะครับและแถมยังมีการปลูกต้นไม้ อยู่สองข้างทาง นะครับเวลารถขึ้นไปเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือรถไฟเวลาจะจะเข้าสถานีเนี่ย นะครับจริงๆเนี่ยคนจะต้องกดสัญญาณแตรนะครับตั้งแต่ช่วงวัดพระวิหารมาโดยตลอดเพราะช่วงนี้ชาวบ้านจะเดินผ่านข้ามทางรถไฟเกือบทั้งหมดในช่วงนี้นะครับน่าจะมีเอ่อทำเป็นสัญญาณปิดเปิด
หรือส่งเจ้าที่รถไฟเนี่ยมาคอยดูแลช่วงรถไฟจะผ่านไปมานะครับ ที่ผ่านมาเคยมีการขอร้องเป็นเป็นแบบ ไม้ปิดกั้นปิดเปิดไหมฮะ ก็ไม่ได้รับการ เคยครับ ไม่ได้รับการตอบสนอง ตอนนี้ศพของผู้ตายตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีที่เป็นบ้านเกิดนะครับ นางสมใจงามคล้าย

รถไฟชน ซึ่งผู้ตายทั้งสองมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุแปดขวบนะฮะ ลูกชายตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ไปด้วยอยู่ที่บ้านค่ะ
โดยปกติน้องเขยก็จะขับรถเส้นทางนี้เป็นประจำเขาใช้ทางนี้ประจำแต่ไม่ใช่เวลานี้บังเอิญวันนี้เป็นเวลาเช้า
ก็อาจจะด้วยความที่มองไม่เห็นแล้วเขาก็ขับรถปิดกระจกอะค่ะก็ ถามจากแบ็ค
ค้าผู้ค้าตรงนั้นหลายคนบอกว่าตะโกนเรียกแล้วว่ารถไฟเปิดอยู่แต่เขาก็ไม่ได้ยินก็ ก็ทำให้เสียชีวิตทันทีที่เกิดเหตุนะคะ ก็ไม่ทราบว่าตรงนี้ถ้าเกิดเราจะมีการแจ้งแจ้งเตือนทำป้ายแจ้งเตือนให้ผู้ใช้เส้นทางนี้ได้ระมัดระวังมากขึ้น
ผู้ขับขี่เส้นทางนี้ ถ้าจำเป็นต้องใช้
ก็อยากให้ขับรถแล้วเปิดกระจกดูซ้ายดูขวาให้ดีอะค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ารถไฟมันจะมาเวลาไหนนะ
ก็ทางนายมานะทัศน์แก้วหรือว่าทนายเอเป็นรองประธานสภาทนายความจังหวัดเพชรบุรี
อายุเพิ่งสี่สิบสามปีนะฮะทางประธานสภาธนายความจังหวัดเพชรบุรี
นายกริจแก้วอยู่บอกว่าผู้ตายเป็นคนหนุ่มที่ทำงานเก่ง
เป็นที่เคารพรักของบุคคลทั่วไป แล้วก็ได้รับการวางตัวกันไว้ว่า
จะเป็นว่าที่ผู้สมัครประธานสภาธนายความจังหวัดเพชรบุรีต่อจากเขาด้วยนะครับ
ก็น่าเสียดายมากที่มาเสียชีวิตซะก่อน
พบว่าจุดนี้เป็นจุดทางรถไฟที่ไม่มีแผงกั้นนะฮะ
แม้จะมีป้ายเตือนให้ระวังรถไฟหลายป้าย
แต่ว่ารักษณะก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
มันก็มีเรื่องของการบดบังสายตาจากต้นไม้

เป็นเนินองศามันมองไม่ค่อยเห็นใช่